ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันครับ
ผู้ชายคนนี้ลงมาจากรถแล้วเขาไม่ได้ใส่เกียร์ว่าง

ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปหยุดรถไปเบรก
ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แทนครับ
โหน่ากลัวมากนะฮะ

คือเนี่ยรถสีน้ำเงินคันนี้มันมัน

แต่ว่าไม่รู้ไปเหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่ง

แล้วพุ่งไปชนท้ายรถเมย์ข้างหน้าด้วย
แล้วตัวเขายังคาอยู่ตรงประตูคุณคิง

อีกข้างหนึ่งก็คือแท็ดไปบนถนนแบบนี้ครับ

น่ากลัวมากนะ ฮะ เที่ยง ยี่สิบสอง นาทีตามเวลาวงจรปิดครับ น่า กลัวจริงๆค่ะ

รถบนถนนเองก็คงจะช็อกไม่แพ้กันครับ
บอกว่าเกิดขึ้นบริเวณทางเข้าออกคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

แล้วปรากฏว่ารถมันไหลเคลื่อนไปข้างหน้า
ด้วยความตกใจก็คงพยายามที่จะใช้ขา
ที่อยู่บนรถอีกข้างหนึ่งไปเหยียบเบรก
แต่อาจจะพลาดไปดันคันเร่งหรือเปล่า

รปภที่ยืนโบกทงอยู่หน้าทางเข้าออกของคอนโด

ผู้หญิงเนี่ยวิ่งตามไปเลยที่เราเห็นกันไป
ในวงจรปิดเนี่ยครับ โชคดีมากว่าไปหยุดอยู่ตรงนั้นหลังจากที่ชนแล้วคือ
แล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเห็นไหมฮะ
คือคนที่รถนั้นก็ล้มอยู่บนถนนกลิ้งเลย
ผู้หญิงก็วิ่งเข้าไปช่วยดูนะครับ
เกือบจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเลยนะเนี่ย

โชคยังดีนะครับที่ไม่ได้มีใครเป็นอะไรมากนะ
ความเสียหายก็คงต้องว่ากันไปแหละในการชดใช้เยียวยา
สาเหตุเกิดจากอะไรหลายคนสงสัย

แล้วก็เรื่องนี้เอามาย้ำเตือนเป็นอุทาหรณ์นะฮะ
ขึ้นลงรถเช็คให้ดีเลยฮะ
การเข้าเกียร์ใส่เกียร์อะไรรวมถึงมีใครอยู่บนรถไหม
ถ้ามีเด็กอยู่บนรถยิ่งอันตราย